ชาวบ้านเขารวมตัวรวมใจกันเผาข้าวหลามเฮ้ยทำกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย
เห็นไหมเป็นประเพณีอย่างนี้ค่ะในการทำบุญประจำปีค่ะ
อย่างนี้นะคุณชิสาวางเรียงเป็นบ้องอย่างนี้
ถ้าไม่บอกว่าเป็นข้าวหลามมึงก็จุดผู้นะจุดประทงประทัดก็อย่างนี้เลยนะ
มันจะพุ่งออกมานะ
ต้องนะคะแต่นี่มันก็คนละบ้องคนละแบบนะจ๊ะ
ชาวบ้านนะคะแล้วก็นักข่าวได้ไปพูดคุยกับพระราชวชิระเมธีเจ้าอาวาส
แล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะท่านเนี่ยบอกว่าได้จัดงานเผาข้าวหลาม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นมาเพื่อนำไปทำบุญในวันเพ็ญเดือนสาม
ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ทำสืบทอดกันมายาวนานแล้วแหละนะ
ซึ่งตำนานการเผาข้าวหลามเนี่ยนะคะเล่ากันมาว่าเมื่อถึงวันขึ้นสิบสี่
ค่ำเดือนสามถือเป็นงานบุญของชาวกำแพงเพชรในอดีตนะ
ที่จะต้องเดินทางมาทำบุญที่วัดพระบรมธาตุนครชุมที่อยู่ห่างไกลและค่อนข้างที่จะยากลำบาก
ครับข้าวสวยที่หุงเนี่ยนะกว่าจะนำมาถวายพระที่วัดมันก็บูดมันก็เสียแล้วอะ
จริงนะคะดังนั้นชาวบ้านก็เลยนำไปเผาเป็นข้าวหลาม
ถ้าอยู่ในกระบอกข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่แบบนี้มันจะอยู่ได้นานแล้วก็ไม่บูด
แล้วคุณดูภายในเห็นไหมโอ้โหนะคะเต็มกระบอกเลยแล้วสวยด้วยนะคะ
มีทั้งแบบกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ คนเท่าคนแก่เนี่ยบอกนะคะว่าทุกบ้านเนี่ยจะเผาข้าวหลามค่ะเป็นแบบนี้เป็นประจำ
ทำให้ควันไฟตลบอบอวนไปทั้งตำบลเลยนะ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยตัดไม้ไผ่กันแบบนี้ค่ะ
ต่อมาเนี่ยนะพอทำกันเป็นประเพณีสืบต่อกันทางวัดพระบรมธาตุนครชุมโดยเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าทำกันเป็นประเพณีแบบนี้ให้ชาวบ้านมาร่วมกันทำที่วัดเลยดีกว่า
ก็ดีเนอะ นะเพื่อจะได้จัดจำหน่ายให้กับประชาชนที่มาทำบุญในวันเพ็ญเดือนสาม
คุณดูมะพร้าว ต้องใช้เยอะมากนะคะ และคุณเห็นไหมมะพร้าวที่มีอยู่ประมาณ หกพัน ลูก
หกพันลูก มีไม้ไผ่ป่ากว่าพันลำนะคะ รวมถึงข้าวเหนียวอีกประมาณหกตัน โอ้โห
หกตัน น้ำตาลและถั่วดำอีกมากมายค่ะโอ้งานใหญ่มากมากเลยค่ะโอ้
ข่าวนี้ไม่มีเลขสิบเลยอะ มันน้อยเกินไป ทำไมอยากอ่านเนอะอ้าวเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เลขสิบ อะอีกสองครั้งได้ละสิบสิบอืม ก็แทนที่จะบอกว่าเออมีข้าวหลามใหญ่เยอะ
เป็นสิบสิบเลยนะอะไรอย่างงี้ สิบสิบ เป็นอะไรนะ สิบ คุณไม่น่าหาเรื่องเข้าตัวคุณเลยนะคะ
ไม่สนุกเลยวันนี้ไม่สนุกเลยเอาจริง ต้องอยู่อีกยาวคุณชนะคุณทนต่อไป อ้าวว่าต่อ
แต่จะบอกว่าอย่างนี้งานนี้ค่ะก็ได้การร่วมแรงร่วมใจทั้งผู้เท่าผู้แก่ชาวบุ้งชาวบ้านนะคะ
มาร่วมกันทั้งปอกมะพร้าวคันกะทิฝ่ายตัดกระบอกไม้ไผ่ก็มี
ฝ่ายกรอกข้าวใส่กระบอกก็มานะคะฝ่ายไหนที่ถนัดทำอะไรก็ทำกันไป
ครับ และสุดท้ายนะคะคุณชนะเขารวมกันกี่คนอะเห็นไหม
เท่าที่ดู ข้าวหลามเยอะขนาดนี้ อะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เออ นับสินับสิ
สิบโอ้โหมีเป็นสิบเลย เออขอบคุณคุณชิสา แล้วก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันกี่คนคะ

เดี๋ยวผิดด้าน ผิดด้าน ดิฉันหลงกลคุณชนะจนได้
นานได้ตีทีก็เอาให้เต็มเหนียวไปเลย ไม่ไม่เสียเวลาดิฉันจะอ่านต่อแล้วคือพอ
ขายข้าวหลามได้เขาก็จะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยมา
ธนุบำรุงองค์พระธาตุต่อไป
ส่วนเรื่องของรสชาตินะคะหลายคน

ข้าวหลามของที่นี่รสชาติไม่หวานแหลม

แล้วสามารถนำไปทานกับส้มตำไก่ย่างได้ด้วย

ขึ้นชื่อจริงแล้วก็เป็นประเพณีที่ทำต่อกัน

ดีดีโอ้โหดูสิครับแหมมาเป็น

มาเป็นแถวเลยนะ มีโอกาสอยากจะไปอยู่เหมือน